เขาจะดูหน่อยเรื่องของหินปูน

การขูดหินปูเนี่ยมันต้องทำประจำปี

เอองั้นไปดูกันหน่อยครับว่ามันเป็นยังไงฮะ

เอ้าใครก็ไม่ชอบส่วนใหญ่ทำฟันมันน่ากลัวเนอะ

แต่ม้าฮะม้าตัว

สัตวแพทย์เขาก็ดูแลอย่างดีนะ

คนก็บอกว่าอ้าปากอ้าปากก็ว่ากันไป
มันต้องมีอุปกรณ์ง้างปากจริง

ในการขูดหินปูนทำความสะอาด
ให้กับเจ้าเหล่าบรรดาม้าแคระสายพันธุ์เช็ดแลนด์
ที่สวนสัตว์ขอนแก่นอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นนั่นเองครับ
เขาบอกว่าการดำเนินการในครั้งนี้
เป็นไปตามมาตรการสวัสดิภาพสัตว์ป่า
ซึ่งเป็นการตรวจสุขภาพฟันประจำปี
นี่เขาตรวจกันทุกปีเหมือนคนนั่นแหละคุณผู้ชม

ถ้าผมจำไม่ผิดนะคนนะสำหรับคนนะ
การที่จะต้องตรวจสุขภาพฟันการขูดหินปูนต้องทำเนี่ยอย่างน้อยอะ
ปีละครั้ง ปีละครั้งหรือถ้าเป็นไปได้ หกเดือนครั้งก็ยังดี ครั้ง

เป็นม้าท้องถิ่นของเกาะเช็ดแลนด์ทางตะวันออกเฉียงเหนือของสกัดแลนด
เรามีต้นกำเนิดตั้งแต่ยุคก่อนสมัยก่อน
เชื่อว่าเป็นการผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์
ระหว่างม้าพันธุ์เมืองกับม้าของชาว
ไวกลิ้งไวกลิ้งพอ คุณกลิ้งสมุนติ้วเลย

น่ารักนะ เราขี่ได้ไหมมัส

มันตัวแค่นี้สงสาร ดูน้ำหนักเราก่อนนิดนึง
แต่คุณผู้ชมไปที่นี่ผมอยากจะให้แบบพาน้องหนูไป

จัดกิจกรรมเป็นทัศนศึกษาพาไปดูม้าแคระ
ดีจริงนะ คือเด็กเขาจะได้เรียนรู้ฮะเพราะที่นั่นเนี่ย ใช่ไหม เด็กขี่ได้
ก็ขี่ได้ถ้าเป็นเด็กอะแต่ถ้าโตแล้วผู้ใหญ่อะอย่าเลย ขาลากดินแล้วดิฉัน
ก็มีมากมายหลายตัวนะฮะแล้วก็มีชื่อให้มันด้วยนะ

และที่นี่อย่างที่ผมบอกมีสัตว์ให้ได้ศึกษาเรียนรู้ มากมายหลายชนิด ค่ะ
ขอนแก่นก็ถือว่าเป็นสวนสัตว์ที่ใหญ่อยู่เหมือนกันนะ
ที่ขอนแก่นเนี่ยมีโอกาสลองไปกันดูนะครับ